คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์การชุมนุมกันนิดนึง
เพราะว่าคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราที่เกาะติดมาตลอดทั้งวัน
แล้วก็ไปอยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดงค่ะ
คุณสิริวัลบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะคลี่คลายแล้ว
เดี๋ยวติดตามการรายงานสดจากคุณสิริวัลเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมสอนค่ะวันนี้ตำรวจใช้เวลา สองชั่วโมงกว่านะคะในการเข้า
ควบคุมพื้นที่แล้วก็เคลียร์พื้นที่แยกดินแดงที่มีการรวมกลุ่มกันของกลุ่มเยาว
ชนที่เป็นอาชีวะค่ะแต่ว่าณขณะนี้นะคะยังมีการปาประทัดมาตัวหาคุณตำรวจนะคะเพราะว่ากำลังตำรวจเนี่ยได้มีการถอนไปแล้วนะคะคุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะมีการ
ส่วนใหญ่ได้ถอนไปถอนกำลังไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
เหลือเพียงบางส่วนที่จะต้องควบคุมผู้ต้องหา
ได้ถอนไปมุ่งหน้าไปทางวิภาวดีแล้วค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
ครับ แต่ว่าตอนนี้มีเสียงประทัดขนาดใหญ่
นี่ฮะเมื่อกี้มาชุดหนึ่ง เป็นลักษณะใช่ใช่
เป็นทั้งพลุด้วยเสียงประทัดด้วย ค่ะคือตอนนี้
ตำรวจได้แจ้งให้ถอนนะคะ ครับ แต่ว่าเรายัง มาก่อนใช่ไหมฮะ
ตั้งใช่ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย กล้องยังอยู่
กล้องของเรายังมีการจับภาพไปข้างหน้านะคะตำรวจเนี่ยข้างข้างหลังของดิฉันนี่
มีการยิง กระสุนยางนะคะเพื่อที่จะ เอ่อไม่ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ได้โยนพลุไฟแล้วก็ประทัดยักษ์มานะคะ ค่ะ ตอนนี้กำลังตำรวจควบคุมฝุงชนมีอยู่ในพื้นที่ตรงแยกดินแดงตรงนี้
น่าจะไม่ถึงยี่สิบคนนะคะคุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะ ค่ะมันดูปุบปับใช่ไหมคะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะให้คุณสิริวัลรายงานว่าคลี่คลายแล้ว
ปล่อยรถวิ่งอะไรได้แล้ว แต่กลายเป็นว่าโอ้โห ค่ะ ได้ได้ ใช่ค่ะ
คุณเขมมาสอนคุณภาคภูมิค่ะตอนแรกเนี่ยที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
จะรายงานบรรยากาศล่าสุดนะคะเป็นเรื่องของการเปิดเส้นทางการจราจรนะคะ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยได้มีการถอนกำลังออกไปหมดแล้วนะคะครับ
เส้นทางตรงแยกดินแดงเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติแต่ว่า ในช่วงเวลาที่เรากำลังรายงานข่าวอะค่ะ
ก็ปรากฏว่ามีกลุ่ม เยาวชนนะคะ ได้ จุดพลุนะคะ
มาทางใต้ทางด่วนที่จะมุ่งหน้าแยกราชปารพอะค่ะแล้วก็ มีการโยนประทัดยักษ์มานะคะ
กำลังตำรวจควบคุมฝุงชน

ตอนนี้ทีมข่าวของเรา
ก็อยู่หลังแนวตำรวจเป็นตรง

เนี่ยคุณสิริวัลนะขณะนี้เนี่ย

คุณใช่ค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องถอย
มาก่อนเพราะว่า

คุณภาคภูมิมีอย่างที่เราเห็น

กันนะคะเป็น อ่าปืนยิงแก

ค่ะ แล้วตอนนี้แก๊ส

มีการยิงสกัด อ่าไม่ให้
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยค่ะ

อื่นอะไรก็คงไม่มี ใช่ใช่ค่ะ

ชนบางส่วนเนี่ยก็สัญจรก็จะ

คือเป็นเยาวชนที่ตำรวจเนี่ย

อาวุธนะคะตอนนี้เนี่ยได้นำ
ขึ้นรถตู้ไปพร้อมกับกำลังตำรวจแล้วนะคะ
ตอนนี้กำลังตำรวจถอนแล้วนะคะถอนออก

ทั้งหมดแล้วนะคะ แสดงว่า
คงจะเคลียร์ตรงนั้นคิดว่า
คนที่ปลาชุดสุดท้ายอาจจะไม่อยู่แล้วล่ะ ใช่ไหม

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่เหมือนที่เราเห็นภาพที่ด้านหลังของดิฉันนะคะ
ทางกำลังตำรวจเนี่ยก็เลยตัดสินใจถอนออกไปนะคะ
ตอนนี้รถตู้ก็เคลื่อนออกไปแล้วนะคะ
มุ่งหน้าไปทางถนนวิทยาววิธีรังสิทธิ์ค้าออก
พร้อมกับมีการนำเยาวชนสองคนนะคะ

แต่ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะตอนนี้เสียง ประทัดเสียงพลุเนี่ยก็ได้สงบลงแล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าจะมี กลุ่มเยาวชนเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้อีกหรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้กำลังตำรวจไม่มีแล้วค่ะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก่อติดบรรยากาศอยู่ตรงนี้นะคะ

เพราะต้องบอกคุณผู้ชมตรงเลยว่าตอนแรกตั้งใจจะรายงานเข้ามาว่า
คลี่คลายแล้วถนนโล่งแล้ว
ปล่อยให้แบบประชาชนกลับบ้านเคอร์ฟิลล์อะไรกันเรียบร้อย

พลุเพลอะอะไรก็มาเลยนะฮะ